พิจิตรกันบ้างนะคะไปดูชาวบ้านเนี่ยเขาแย่งชิงต้นกล้วยต้นอ้อย
ทำไมต้องแย่งชิงอะเอาไปทำอะไรไปดูภาพกันค่ะ

ทั้งกล้วยทั้งอ้อยถูกยื้อยุดฉุดกระชาก
อยากจะได้ไปทำไมอะ ทำไมอะ
ถูกเจ้าบ่าวนะนำมาในขบวนแห่ขันหมากเพื่อมาสู่ขอเจ้าสาว

ของมงคลต่างก็ต้องมีต้นกล้วยต้นอ้อยมา

กะเตรียมเป็นต้นมะขามเลยครับใหญ่ดี

อก็มีแต่ต้นกล้วยต้นอ้อยเพราะว่าจะได้เกิดความเป็นสิริมงคล
ต้นอ้อยเนี่ยก็เปรียบเสมือนความหวานถูกไหมจะได้รักกันหวานชื่นไปชั่วชีวิตนิดนิรันดร์
ส่วนต้นกล้วยเนี่ยเป็นต้นไม้สารพัดประโยชน์
พอโตขึ้นมาก็กินลูกมันได้แล้วก็ลำต้นมันอะไรก็ไปใช้ประโยชน์ได้
ก็เหมือนกับว่าให้ชีวิตเนี่ยเรียบง่ายราบรื่นนะคะ
ทีนี้พอเสร็จสิ้นพิธีงานแต่งแล้วเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านแหลมรังนะคะเขาก็มีการมายื้อยุดฉุดกระชาก

เชื่อว่านะถ้านำไปปลูกดูแลรดน้ำ
มันเติบโตงอกงามแล้วเนี่ยชีวิตก็จะร่มเย็นเป็นสุข

แต่ว่าบางพื้นที่ก็ไม่เห็นมีการยื้อกันแบบนี้นะ
บางที่เขาก็ให้กันแบบง่าย

ปกติดิฉันแย่งแต่ช่อดอกไม้ค่ะ

ช่อดอกไม้มามันมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไหม

งั้นคุณลองเปลี่ยน

ที่บ้านมีแล้ว

แต่ตอนนี้เราไปรอแสดงความยินดีกับเขานะ
แสดงความยินดีกับคนที่ได้ไป
ส่วนใครไม่ได้ก็ไปหาซื้อหน่อกล้วยเอานะ
ฉันขายก็ได้